มานางแบบกันบ้างนะคะ คุณแพนเค้กเขมมะนิดค่ะบอกเลยนะสมศักดิ์ศรีนางแบบอันดับหนึ่งของเมืองไทยจริงๆนะคะเพราะว่าเธอนี่ไปถึงนครดูไบนะคะแล้วก็สร้างเสียงฮือฮามากเลยนะเพราะว่านี่ค่ะงามระหงนะคะนางแบบจริงๆเลยด้วยนะจ๊ะ
ด้วยการเนี่ยเธอเดินถึงสี่แบรนด์ดังนะคะก็เป็นแบรนด์ทั้งประเทศไทยแล้วก็แบรนด์ของต่างประเทศนะคะ
งานนี้เจ้าตัวรู้สึกปลื้มปริ่มกับกระแสตอบรับขนาดไหนต้องไปฟังจากปากเธอนะคะ
พร้อมเธอยังเผยถึงความเหินหลานสาวคนที่สองน้องลูกจันทร์ค่ะ
แต่ไม่ต้องถามถึงเรื่องแต่งของแพนเค้กนะขอข้ามไปเรื่องความหลงหลาเลยแล้วกันค่ะไปฟังเสียงค่ะ
ที่ประทับใจมากๆค่ะ ก็ได้เดินไป สี่ แบรนด์เลย แต่ละชุดก็จะแบบมีความสวยงามหลากหลาย
แต่ก็จะเป็นเรื่องของผ้าไทยของแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าภูมิใจมากที่มีโอกาสได้นำเสนอผ้าไทยที่ต่างประเทศค่ะ
แพนว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับการทำงานของเราค่ะ
จะไปเดินแคทวอล์กต่างประเทศอีกไหมคะ?
มีนะคะแต่ก็คือไปในนามของแบรนด์ไทยนี่แหละค่ะ

ป้าค่ะคุณป้ากับหลานคนที่สองค่ะน้องลูกจันทร์

ก็เพิ่มเติมกันมาอีกหนึ่งสาวค่ะ

รอให้เรียนดรก่อนด้วยนะให้จบก่อนนะคะ
หนึ่งในแบบที่แพนเค้กได้ไปสวมใส่นะคะ

แฟนบอกเลยว่าไม่อยากดูแพนเค้กเดินชุดแต่งงานแล้ว